คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าแหมยุคข้าวยากหมักแพงแบบเนี้ย
ถ้าเกิดว่ามีใครเอาอะไรมาขายให้เราถูกเลย

ใช่ ไปดูกันหน่อยเขาบอกว่ามีเศรษฐีนะคะแหมใจบุญค่ะ
เอาไข่ไก่มาขายขายตกฟองละบาทพี่ปอ

แล้วจะบอกว่าที่เห็นคนเยอะขนาดนั้น

รับบัตรคิวต่อแถวเข้าซื้อไข่ค่ะ
ไปดูกันหน่อยนี่ชาวบ้านที่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง

เนื่องจากนางอำภาพันธ์นินประพาหรือเขาเรียกกันว่าแม่จ๋า
เป็นเศรษฐินีใจบุญในจังหวัดค่ะ
เอาไข่ไก่เบอร์สี่เนี่ยหนึ่งร้อยแผงเลย
มาจำหน่ายให้กับชาวบ้านในราคาแผงละ สามสิบ บาท
แล้วแผงหนึ่งมันมีสามสิบฟองใช่ไหมพี่บอ

ราคาปกติถ้าซื้อขายกันตามตลาด
มันจะตกอยู่ที่ฟองละ สามถึงสี่ บาทเลยนะ
ชาวบ้านแห่กันมารับบัตรคิวต่อแถวซื้อไข่ค่ะ

อย่างที่บอกรับบัตรคิวต่อแถวกันยาวเหยียดเลยนะคะ
เขาบอกนะคะว่าแม่จ๋าเศรษฐินีใจบุญเนี่ยนะคะ
บอกว่าเอาไข่มาจำหน่ายให้ชาวบ้านเนี่ยครอบครัวละหนึ่งแผงนะ

ก็คือจำกัดว่าเอาไปแผงนึงก็แล้วกัน
ก็ทำต่อเนื่องจริงเป็นวันที่สิบแล้ว

ถ้ารวมที่เอามาจำหน่ายแบบนี้ หนึ่งพัน ฟองแล้วนะคะ
ก็จะมีการจำหน่ายกระจายให้ครอบคลุมทั่วทุกชุมชน

ก็ชาวบ้านนะคะในเขตอำเภอเมืองก็ได้รับความสนใจ

เพราะว่ามันหาซื้อยากจริงไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาท
แม่จ๋าเป็นเศรษฐินีใจบุญคนหนึ่งของจังหวัดค่ะ
ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบนี้บ่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้จริงก็เคยมีการแจกข้าวกล่องให้คนยากไร้
แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของโควิดอีกด้วยค่ะ

หลายคนก็ออกมาให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน